ตอนนี้เขาบอกว่าถ้าตำส้มตำทีถ้าใช้มะนาวเนี่ยสองลูกเนี่ย
ก็ต้นทุนสิบสองบาทแล้ว

คุณแล้วไม่ใช่แค่ส้มตำไงยำเยิมอะไรอีกอะ
มะนาวทั้งนั้นแล้วมะนาวสดเนี่ยรสชาติมันจะอร่อยกว่า
ทีนี้คุณผู้ชมช่วยดิฉันคิดหน่อย
ช่วยคุณสืบสกุลคิดหน่อยว่าถ้าไม่ใช้มะนาว
จะใช้อะไรดีในยุคที่มะนาวมันแพงแบบนี้

เพราะว่าตอนนี้ราคามะนาวที่มันพุ่งเหลือเกิน
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่เขารับมะนาวจากสวนมาขายเนี่ยนะ
เขาบอกว่าก็ต้องแบกรับภาระเพิ่มขึ้น

แล้วต้นทุนต้นทุนต้องเพิ่มต้นทุนตันละเกือบหมื่นถึงสองหมื่นนะ
จากเดิมที่เขารับมะนาวจากสวนตันนึงประมาณหกหมื่นเจ็ดหมื่น
ตอนนี้ค่ะไปรับมะนาวจากสวนตันนึงเนี่ยเกือบ เก้าหมื่น บาทคุณผู้ชม
กว่าจะขายหมดก็ใช้เวลานานหลายวันมันไม่คุ้มกับการลงทุน
แล้วทุกปีช่วงฤดูแรงเนี่ยมะนาวมันจะแพงไง
ยิ่งตอนนี้มาเจอปัญหาเรื่องน้ำมันอีก
น้ำมันแพงมะนาวก็แพงอีก
กำไรมันจะไปอยู่ตรงไหนหาไม่เจอเลยจริงค่ะ
เดี๋ยวไปฟังพ่อค้าที่เขารับมะนาวจากสวนโอดควรกันหน่อยนะคะ มะนาวหน้าแล้งก็เป็นอย่างนี้แหละครับ หน้าแล้งมันจะแพงเพราะว่า มันไม่ดกอะผลผลผลิตมันได้น้อย
เป็นอย่างนี้ทุกปีถ้ามันจะถูกก็ประมาณหลังสงกรานต์นะครับ ต้องพฤษภามิถุนา นี่แหละคุณผู้ชมคะแหม
ทีนี้ไปถามพวกแม่ค้า
แม่ค้าพ่อค้าที่เขาขายพวกยำขายส้มตำ
ที่เขาต้องใช้มะนาวเป็นส่วนประกอบหลักเลย
ในการทำอาหารพวกนี้ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าจริงมันก็ต้องปรับราคาขึ้น
จะมาขายราคาเท่าเดิมมันขายไม่ได้แล้ว
อย่างนี้มันก็ไปตกอยู่ที่ผู้บริโภคอีกนะคะ

จากเดิมที่เคยแบบทำยำสักเกือบเต็มหม้อก็ต้องลดลงมา
เพราะว่าตอนนี้มันสู้ราคาไม่ไหวจริง
แล้วเนี่ยจากเดิมเนี่ยนะมะนาวที่ขายลูกนึงเนี่ยห้าบาทถึงแปดบาทเนี่ย
ไม่แน่นะจะได้เห็นมะนาวลูกละสิบบาทในเดือนเมษา
คุณคิดดูสิ คุณลูกละสิบบาททำยำทีสองลูก

ก็นั่นน่ะสิยำงี้ไม่ถุงละหกสิบอย่างนี้เลยเหรอคะซึ่ง
เกินคุณบางที่ขายถุงละแปดสิบแล้วนะยำเนี่ย โอ้ย
ราคามะนาวที่มันสูงขึ้นช่วงนี้เนี่ยมันก็มีผลกระทบไง
มาจากปัญหาภัยแรงแล้วก็สภาพอากาศด้วย
ผลผลิตมะนาวที่ออกมาสู่ท้องตลาดมันน้อย
ทีนี้พอผลผลิตออกมาน้อยคนต้องการเยอะ

มันเป็นแบบนี้เป็นประจำทุกปีค่ะ
เพราะว่าสภาพอากาศบางทีมันควบคุม
การที่มะนาวจะออกมาไม่ได้ไงคะ
การออกผลของมะนาวเนี่ยควบคุมไม่ได้
แล้วถ้าเกิดว่าย้อนไปนะตอนปี๕๘
มะนาวที่เขาขายปลีกเนี่ยลูกหนึ่งตอนนั้นก็ลูกละเก้าบาทสิบบาทนะ

จากเดิมเนี่ยที่ตอนนั้นคือจะได้มะนาวเนี่ยโลนึงก็ประมาณสิบห้าลูก
ซึ่งตอนนั้นเนี่ย นายกนายกให้สัมภาษณ์ปัญหามะนาวแพง

ลูกแล้วก็เอามากินเองในครัวเรือน
รวมถึงทางด้านรองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์

ราคามะนาวในตลาดมันปรับสูงขึ้นต่อเนื่อง
ราคาขายส่งก็ปรับขึ้นเป็นลูกละห้าบาท
เพราะผลผลิตมันออกสู่ตลาดมันลดลง

ลดลงเนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
จากปัญหาพวกภัยแรงเรื่องของอากาศแปรปวน

มันก็เลยเกิดเป็นผลกระทบแบบนี้เหมือนกับเป็นลูกโซ่เลย

ให้ผู้บริโภคหาสินค้าชนิดอื่นทดแทนมะนาวไปก่อน
เอามีอะไรบ้างคุณที่เปรี้ยวเหมือนกัน

บางคนบอกว่านี่มะม่วงมะม่วงไงมะม่วงเปรี้ยว
มะม่วงมันคันออกมาเป็นน้ำมะนาวได้ไหม
มันไม่ได้งั้นสงสัยจะต้องเป็นนี่ละมั้งคุณ
มะขามเปียกมะขามเปียกมาละลายน้ำไปสิ

ก็ไม่รู้อะแต่ว่า ท่านรองท่านรองอธิบดีบอก

ส้มตำไม่ใส่มะนาวใส่มะขามเปียกได้ไหม

ไม่ได้ ส้มตำไม่ใส่มะนาวคั้นน้ำมะม่วง เออ

ไม่ได้ เออ คันออกมาไม่ได้เลย
ดิฉันกำลังคิดอยู่ว่ามันจะมีอะไรได้บ้าง

มีเขาโพสต์ภาพเมนูอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้

แล้วก็บอกว่าเป็นเมนูใหม่เอาใจรัฐ

ถ้าเกิดว่าไม่ใช่มะนาว
จะใช้อะไรแทนดีในการปรุงอาหารในการทำอาหาร
ถ้าเป็นผมนะรับฟังคำถามจากคุณอริยาแล้ว

คิดไม่ออกว่าอะไรมาแทนมะนาวได้ เออ